สำหรับน้องเลโก้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเท่าแก่น้อยไปแล้ว
น้องเลโก้ก็คือลูกชายของพี่เอพระสินค่ะ
นักแสดงรุ่นใหญ่กล้ามโตของเรานะคะ
เห็นแบบนี้อายุสี่ขวบกลายเป็นเท่าแก่น้อยแล้ว
เพราะว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองคุณ

วันก่อนเนี่ยพี่เอพระสินพาน้องเลโก้มาบวงสวงละครด้วย

แต่พอไม่เจอกันก็คิดถึง

ชื่อเจ้าพญาบูชิกมัศาสตร์อยู่ใกล้โรงเรียนเขา
เป็นนวดตัวไทยนวดสปานวดหน้าอะไรอย่างนี้

อ๋อ เป็นเถ้าแก่น้อย น้องเลโก้ หน้าตาน่ารักน่าชังถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะ
เชื่อว่าพี่เอพระสินเนี่ยนะหน้าตาตอนเด็กๆเนี่ยย้อนไปดูก็คือดูลูกตัวเองได้เลยคือหน้าตาแบบนี้หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารัก

ระเอกแล้วก็ชอบสาวสวยด้วยในอนาคตถ้าหล่อแบบนี้ล่ะ

เพราะว่าพระเอกก็ต้องคู่กับสาวสวยธรรมดา
แบบพี่ใบตองหรือเปล่า ใช่ค่ะ